มาต่อกันที่เรื่องราวของนักฟุตบอลไทยกันบ้าง

กวินธรรมศาจานันทร์นะคะผู้รักษาประตูทีมชาติไทยค่ะ
แต่ว่าในทีมเบลเยี่ยมที่เราเล่นก็จะเน้นไปที่พละกำลัง
ซึ่งกวินก็ได้ตอบคำถามในประเด็นที่รู้สึกกดดันหรือไม่
ตองก็บอกค่ะว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูมีความกดดันและมีความเครียดอยู่ในตัวเอง
แต่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ท้าทายก็ขึ้นอยู่กับว่าจะจัดการกับความเครียดและความกดดันได้มากน้อยขนาดไหนค่ะ
ถ้าหากว่าได้ลงสนามก็จะขอทำหน้าที่เต็มที่เพื่อแฟนฟุตบอล
และที่สำคัญก็คือเพื่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวในโอกาสวันแม่แห่งชาติด้วยค่ะ
ตองกวินเป็นอีกหนึ่งคนในนั้นก็หวังว่าจะได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะคะ
โชว์ฟอร์มดีแล้วก็กลับมาช่วยทีมชาติไทยให้ประสบความสำเร็จเลยค่ะ